ก็ที่เรื่องของเจ้าจอร์ดเจ้าจอร์ดนี่เป็นลิง
เป็นลิงเลี้ยงจริงเขาเชื่องแหละค่ะ
เป็นลิงเลี้ยงอยู่ที่จังหวัดชนบุรีเขาเชื่อง
แต่ว่าทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเจ้าของเขาไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วเขาก็เกิดหลุดออกมาคนแถวนั้นก็กลัว

เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามเข้าไปจับให้

เจ้าหน้าที่พยายามใช้อะไรนะฮะถั่วล่อนะ
เขาใช้แบบอาหารมาล่อเจ้าจอร์ดให้มาเอาอาหาร
แล้วเขาก็จะจับมือแล้วก็เหวี่ยงลงมา

หลอกตากรอกตาเกาก้นขยมหลังคาเนี่ยค่ะ
เขาก็ไม่ยอมเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้

แต่ทีนี้เปลี่ยนแผนเปลี่ยนมาอีกแผนหนึ่ง

เอาไปเกี่ยวปลอกคอเขาลงมาในมือมีเหล็กใช่ไหมคะ
ชี้พยายามจะเกี่ยวปอกคอลงมา

เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ค่ะสองชั่วโมงผ่านไป

ไม่ได้ค่ะจับเจ้าจอร์ดไม่ได้เนี่ยนะคะ

รวมทั้งประชาชนที่มารอลุ้นเขาก็เหนื่อย

เมื่อกี้เห็นทั้งใช้เหล็กที่เป็นตะขอใช่ไหม

แล้วผมเห็นอีกท่านหนึ่งถือแห

คือเขาจะใช้ตะขอเกี่ยวลงมา

ก็ไม่ได้สองวิธีในสองชั่วโมงผ่านไป
แถวนั้นถามว่าจ๋อลูกจอร์ดลูก
กินอะไรมาลูกโอ้โหพลังเยอะจังลูก
ข้อมูลชาวบ้านเขาให้กับเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าเจ้าจอร์ดเป็นลิงของในไม้

เจ้าจอร์ดถูกคุณไม้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ซึ่งเป็นลิงเชื่องไม่ทำร้ายใคร
แต่ทีนี้คุณไม้เดินทางไปต่างจังหวัด

แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นลิง

ก็เลยโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

ขออภัยนะคะ คุณจอร์จไม่มีโทรศัพท์คุณจอร์จไม่มีโทรศัพท์ค่ะโทษทีค่ะ คุณจอร์จเลย ถ้าคุยถ้าคุยโทรศัพท์กันรู้เรื่องเจ้าหน้าที่คง
ต้องเอาอาหารมาล่อบอกคุณจอร์ด คุณไม้เจ้าของ โทรหาคุณไม้ โทรหาคุณไม้

ใช่ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า
ถ้าคุณไม้กลับมาเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วกันนะ
กู้ภัยบอกไม่ไหวแล้ว เนี่ย เตรียม เหวี่ยงเตรียมเหวี่ยงนะคะ ทีนี้รับทราบภายหลังว่า พอเจ้าจอร์จเจอกับคุณไม้ลงมาแต่โดยดี ไม่ต้องเสียเวลาเลยค่ะ ใช่ นี่ คุณพี่นี่ก็เตรียมเหวี่ยงแห แล้วเขาเจอเจ้าของไง แหมเจ้า